หลังถูกเผยแพร่คลิปเช้าของตำรวจจราจรนายหนึ่งนะครับ

อ้างว่าเป็นค่าประเพณีจากโชเฟอร์รถทัวร์โดยสารที่ย่านขนส่งหมอชิด
ล่าสุดตำรวจนายนี้ถูกสั่งย้ายแล้วนะครับ
พร้อมสั่งตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง

ประเพณีประเพณีต้องจ่ายต้องจ่ายใช่ไหม เออประเพณี

ว่าไงครับผมเรียกเรียกเก็บนะครับค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาท
ผมเคยโดนอยู่นี่แล้วทีนี้ผมคุยกับผู้กำกับ
ภูมิกับบอกไม่มีนโยบายให้ใครเก็บเงินที่นี่

ไม่ต้องมาอยากคุยป๊าจะทำอย่างนี้ไม่ถูกหรอก

ไปสิผมให้ไปเนี่ยเดี๋ยวคุณอัดคลิปอะไรอัดคลิปอะไรผมอะคุณอัดคลิปอะไรผม
ทำไมผมไม่มีสิทธิ์เหรอ ผมเรียกอะไรคุณ

นี่คือบทสนทนาระหว่างเจ้าของคลิปกับตำรวจนายหนึ่ง
ขณะขับรถเข้ามาถึงหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด
โดยตำรวจนายนี้โบกรถแล้วเรียกค่าจอดหนึ่งร้อยบาท

แต่หนุ่มคนขับในคลิปไม่ยอมจ่าย

บอกปัดให้คนขับรีบขับออกไปโดยไม่เก็บเงินใด

วันเกิดเหตุได้ขับรถทัวร์ตามปกติ
แล้วจอดให้ผู้โดยสารลงตรงจุดเกิดเหตุ
เนื่องจากรถทัวร์ที่ขับเป็นรถเสริมช่วงเทศกาลสงกรานต์
จึงมีการจัดให้รถทัวร์จอดให้ผู้โดยสารลงได้
เพื่อไม่ให้การจราจรด้านในสถานีขนส่งติดขัด
โดยรู้สึกรับไม่ได้ที่ตำรวจในเครื่องแบบมีพฤติกรรมเรียกรับเงิน
โพสต์คลิปเพราะไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
คือการใส่ชุด ข้าราชการแบบนี้ครับ

เพราะว่าผมกว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทเนี่ย

แล้วก็ต้องมายังจะมาซ้ำเติมกันอีก
ครับแล้วหากินแบบอยู่ในเครื่องแบบอย่างนี้ผมรับไม่ได้ครับ
ผมเป็นคนรับเรื่องแบบนี้ไม่ได้ครับ
ผู้บังคับการตำรวจจราจรระบุว่า
เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา

เบื้องต้นปฏิเสธว่าไม่ได้มีพฤติกรรมเรียกรับเงิน
แต่จากหลักฐานที่ปรากฏสามารถยืนยันได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ส่วนจุดเกิดเหตุเป็นจุดที่ไม่อนุญาตให้รถทัวร์เข้าไปจอด
ซึ่งตำรวจนายนี้ปฏิบัติหน้าที่
โดยการเข้าไปว่ากล่าวตักเตือนคนขับรถทัวร์

แต่กลับใช้ช่องทางนี้หาผลประโยชน์เรียกรับเงิน

และจะไม่ให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนอย่างแน่นอน
พร้อมยืนยันว่าไม่มีประเพณีการเรียกรับเงินตามที่กล่าวอ้าง
เขาบอกว่าเขาอำนวยการจราจรด้านหน้าหมอชิดนะครับ
เพราะว่าที่บริเวณนั้นเนี่ยนะ
เราจะต้องระบายรถในช่วงขากลับจากสงกรานต์
รถทัวร์รถสามศูนย์รถตู้ทั้งหลายแหล่เนี่ย
และจะต้องไม่จอดกีดขวางถนน
ทำให้การเสียช่องทางจราจรรถไม่สามารถเข้าท่าได้นะครับ
ก็เป็นจุดหนึ่งที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์นะ
ถ้ารถจอดปุ๊บก็ไปเรียก
ตรงนี้ถ้าจะจอดก็เขาไปพูดอย่างนั้นนะบอกเป็นประเพณี
ประเพณีเนี่ยไม่มี
ผู้บังคับการตำรวจจราจรมีคำสั่งให้ตำรวจนายดังกล่าว
มาปฏิบัติหน้าที่ยังศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจจราจร

พร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและวินัยร้ายแรง
หากพบความผิดก็จะลงโทษและดำเนินการตามกฎระเบียบต่อไป
ซึ่งโทษรุนแรงที่สุดถึงขั้นถูกให้ออกจากราชการ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน